ช่วงนี้มาติดตามช่วงของถอดสูตร
ประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจนะครับ

เพราะเชื่อว่าโชคไม่เคยหันหลังให้กับคนที่ตั้งใจ
ประโยคนี้เป็นประโยคที่ทำให้เขาสามารถสู้แล้วก็ฝ่าวิกฤตมาได้นะครับ
เป็นแนวคิดของผู้บริหารรุ่นใหม่ที่ชื่อว่าเบนเยี่ยมส่งวัฒนาครับ
กว่าจะได้รับความไว้วางใจให้บินเดี่ยวได้
เขาต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างไรบ้างต้องเติมเต็มผลงานของตัวเองอย่างไรบ้าง
ติดตามในถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ ปรีชาส่งวัฒนาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ประสบกับปัญหาเศรษฐกิจในยุคต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อย
จนต้องปรับโมเดลธุรกิจใหม่
คนเดินทางสิ่งที่ทุกคนคำนึงแล้วก็คุยกันเยอะที่สุดก็คือห้องน้ำ
มันก็มีห้องน้ำให้เลือกอยู่ไม่กี่ที่ครับในการเดินทาง
ส่วนใหญ่ก็จะเลือกปั๊มใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าได้แวะห้องน้ำ
แล้วถูกใจคุณลูกค้าที่เป็นคุณผู้หญิงด้วย
เพราะฉะนั้นเราก็จะทำห้องน้ำให้สะอาดแล้วก็น่าใช้
นอกจากกลเม็ดง่ายๆที่ใช้ห้องน้ำสะอาด

ผู้บริหารหนุ่มยังใช้กลยุทธ์ป้ายโฆษณาริมทาง
หรือบิลบอร์ดที่ได้ไอเดียมาจากป้ายงานวัด
ดึงดูดความสนใจและบอกระยะทาง
นักเดินทางให้รีบตัดสินใจก่อนแวะพัก
ทุกครั้งที่เราคิดเนี่ยว่าเราจะทำให้ดีที่สุดเนี่ย
มันใช้เงิน นั้นเราจะใช้เงินยังไง

เราคิดว่าสื่อที่ดีที่สุดของเรานะครับของเรานะครับ

นั้นจะทำยังไงให้คุณลูกค้าเนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ย

ว่าอ๋อฉันมาซื้อนะฉันมาได้ที่นี่

เพราะฉะนั้นการไม่เสียตังค์ก็ทำให้สินค้าของเราราคาประหยัดได้

ภายใต้การบริหารของทายาทรุ่น สอง

ที่ได้รับการบ่มเพาะแนวคิดทางธุรกิจ
และหลักการบริหารจากรุ่นพ่อมานานกว่า แปด ปี
จนได้รับความไว้วางใจให้บริหารเต็มตัว

หลักคิดทางธุรกิจสำคัญที่ถูกส่งต่อ
คือบริหารคนในองค์กรให้เป็นแบบครอบครัวเดียวกัน
และทำธุรกิจต้องมีจริยธรรม การไม่

หรือว่าการไม่เอารัฐเอาเปรียบลูกค้า

สิ่งที่คุณพ่อและคุณอาพูดเสมอก็คือ
เราต้องไม่ทำธุรกิจแบบตีหัวเข้าบ้าน
มันอาจจะไม่ดูอึกกระทึกคึกโคม
แต่ว่าใน long term แล้วเนี่ย
ลูกค้าจะรู้ว่าเราเนี่ยทำเพื่อคุณลูกค้าจริงๆ
ใช้คำนี้เสมอว่าพ่อมีลูกน้อง
มีทั้งลูกมีทั้งน้อง
แปลว่าทุกคนที่อยู่ในองค์กรเนี่ย
เป็นทั้งลูกแล้วก็เป็นทั้งน้อง

จุดที่มันสำคัญที่สุดในการบริหารคน

ทุกครั้งที่เรารับน้องๆเข้ามาใหม่เนี่ย

ด้วยความตั้งใจของผู้บริหารหนุ่มคนนี้

ตามหัวเมืองทั่วทุกภูมิภาค
สิ่งที่เราพูดกันเสมอในห้องประชุม

อย่างที่เราอยากได้เวลามีคนตั้งใจทำอะไรให้เรา
สัมผัสได้ว่าเฮ้ยมันตั้งใจจริงนะ

แล้วพอคนได้รับรับเสร็จก็จะรู้สึกว่า
เอ้ยทำทำถึงอะทำเป็น
ผมก็เลยบอกว่าโชคไม่เคยหันหลังให้

ใจ มองผ่านเลนส์และกดชัตเตอร์
บันทึกภาพถ่ายไว้เป็นความทรงจำ
ด้วยความชอบและคุ้นเคยตั้งแต่สมัยเด็ก

ค่อยเรียนรู้จนกลายเป็นความถนัด
การถ่ายภาพเหมือนการทำธุรกิจ

มั่นใจแล้วค่อยกดชัตเตอร์

เพราะไม่มีให้ลบแล้วเริ่มใหม่

ต้องมองภาพเป้าหมายให้ชัดก่อนตัดสินใจ
ผมผมได้ประโยชน์จากการถ่ายรูปเนี่ย

เมื่อเห็นภาพที่ชัดแล้วในหัว

คือตอนทำงานเนี่ยเราก็คุยกันค่อนข้างเยอะว่า
ถ้าภาพเนี่ยในหัวมันไม่ชัด
มันไม่สามารถทำงานต่อได้
เพราะฉะนั้นเหมือนกันครับไอ้ตอนถ่ายรูปเนี่ย
ถ้าถ่ายด้วยดิจิทัลจะไม่ได้ถูกคิดแบบนี้เลย

มันเลยทำให้เห็นว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ยอยากได้ภาพอะไร
อยากเห็นภาพอะไรผลผลลัพธ์นั้นคืออะไร
แล้วเราก็ทำแบบนั้นออกมา
หลักการถ่ายภาพแบบพื้นฐานที่ง่าย

คือเราต้องสนุกไปกับการถ่ายภาพ
สำหรับผมเนี่ยเวลาที่ผมอยากถ่ายรูปเนี่ย

เราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราจะถ่ายไปทำอะไร
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะถ่ายเพื่อให้มันสนุกเนี่ย

เพื่อเก็บว่ารูปที่เราอยากถ่ายเนี่ย

เราอยากเห็นมุมแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนตัวของผมเนี่ยเวลาที่ผมจะทำอะไรสักอย่าง

แล้วก็ใช้มันให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด

ทายาทรุ่นที่สองของตระกูลส่งวัฒนา
จะใช้นำพาธุรกิจจำหน่ายสินค้าคุณภาพราคาประหยัด
เฉิดฉายไปได้ไกลกว่าเดิม